สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับมินนี่นัทชาค่ะ

จากการตรวจสอบเนี่ยเราพบว่าในระยะนี้นะคะ

ยังคงมีหมอกบางในตอนเช้าค่ะคุณผู้ชม
มีฝนฟ้าขนองร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ยอดดอยยอดภู
อากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ หกถึงสิบแปด องศาค่ะ
ภาคกลางและภาคตะวันออกมีฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
ฝนตกหนักบางแห่งจุดใดไม่มีฝนอากาศร้อนอบอ้าว
อุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบเจ็ด องศา คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
ส่วนภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นทั้งสองฝั่งร้อยละสี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่
ตกหนักบางแห่งค่ะพื้นที่ใดมีฝนคลื่นสูงสองเมตร
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ท้องฟ้ามีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
เน้นตกหนักในช่วงบ่ายถึงค่ำค่ะจุดใดไม่มีฝนจุดนั้นนะคะ
จะอากาศค่อนข้างที่จะร้อนอบอ้าวเลยทีเดียวค่ะ Thunder showers still remain in north and northeast. Southerly wind will bring the rains into southern part as well. It will be wet and windy for the rest of the day. So before we officially enter the summer season.